ไปดูอาหารไทยสไตล์แบบว่าอารับ
ผสมผสานหน่อยได้ไหม ใช่ เป็นไทยผสมแบบอาหรับอาหรับ ฮะเห รอ ๆ ๆ โอ้ฟิวชั่น

เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นสภากาแฟเลยดีกว่า
ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็มาร่วมกันจิบกาแฟกินโรตรีแล้วก็นี่แหละค่ะ
ดี พบปะสังสรรค์พูดคุยกันไป
ร้านขายอาหารเช้าประเภทโรตีชาชักนมแพะสดสไตล์ไทยผสมอาหรับ
ชื่อร้านนี้ร้านชื่อว่าจำปา
จำปา ใช่ถ้าอ่านเป็นภาษามาเลกลางเนี่ยเป็นจุมปา
จุมปลาจุมปาเนี่ยนะคะแปลว่านัดพบกัน แต่ถ้าอ่านแบบไทยก็จำปา
ปานนี่แหละบรรยากาศช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเนี่ยนะโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยลูกค้าค่ะ
ตามภาพเลย ใช่ค่ะร้านนี้อยู่ในซอยแบเมาะพัฒนาถนนยะลาวังพญาฝั่งตลาดเก่าโซนนิบงบารูนะคะ
ในเขตเทศบาลนครยะลา นายฟูรกรดอเลาะวัยสามสิบปีเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เริ่มแรกเลยนะตัวเองเรียนรู้สูตรการทำโรตีมาจากคุณลุงซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำโรตีแบบเดิม
แล้วก็อร่อยมากในจังหวัดยาลาด้วยจากนั้นนะคะพยายามศึกษาต่อ
ปรับปรุงสูตรมาเป็นสูตรเฉพาะตัวโดยนำสูตรโรตีอาหรับเนี่ยมาผสมผสานกับสูตรโรตีของคุณลุง
ที่เป็นสูตรโบราณจนออกมาเป็นโรตีจำปานี่แหละแล้วก็มีอีกมีการพัฒนาสูตรเป็นโรตีผสมธัญพืชสมุนไพรนะคะ
แล้วก็เป็นโรตีโฮวีตก็มี ที่ร้านก็เลยมีโรตีให้เลือกสองแบบด้วยกันก็คือเป็นโรตีไทยผสมอาหรับ
แต่ถ้าอ่านเป็นภาษามารยูกลางอย่างที่บอกไปเนี่ยก็อ่านว่าจุมปาก็แปลว่านัดพบกันด้วยเป็นความหมายที่ดีนะคะ
นายวีรยุทธ์เหล็มเลาะนะคะประหลัดอาวุโสอำเภอกาบังลูกค้าประจำร้านนี้บอกว่า
จะพาครอบครัวกับเพื่อนๆมารับประทานอาหารร้านนี้กันเป็นประจำเลยเนื่องจากว่าอาหารอร่อยเป็นสถานที่ที่มันสะอาดปลอดโปร่งด้วย
นี่แหละค่ะอร่อยแบบมีสไตล์แบบนี้ ถูกใจทั้งชาวไทยมุสลิมแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
ถูกต้องแวะไปกินกันได้ที่วังพญาฝั่งตลาดเก่าโซนนิบงบารูจังหวัดยะลานะคะ อร่อยแบบมีสไตล์ลงตัวมากๆเลย
โรตีไทยกับอาหรับมันเข้ากันได้ยังไงต้องไปลอง พิสูจน์กันดู อืม ครับ แหม เห็นแล้ว โอ้โฮ แต่ละอย่างเรียก น้ำย่อยจริงๆน่ากิน ไหม?
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าวันนี้มีแต่เมนูที่แบบ ดีต่อใจดีต่อท้อง อิ่ม